ตลอด เจ็ด วันที่ผ่านมานะคะสำหรับการประชุมคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญ
นอกสถานที่ดูเหมือนว่าบรรยากาศค่อนข้างเคร่งเครียดนะคะ
แต่ว่ามีบางมุมที่เป็นมุมสบายของกรรมการร่างรัฐธรรมนุน
ท่านที่เชื่อว่าคุณผู้ชมอาจจะไม่เคยเห็น

ปิดฉากกันไปเป็นที่เรียบร้อยกับการประชุมมาราทอนยกร่างรัฐธรรมนูล
ฉบับอาจารย์มีชัยฤชุพันธ์ที่ถึงแม้คณะกรรมการแต่ละคน
จะมีอายุสิริรวมกันได้หลักพันปี
แต่ขอบอกว่าเขาแข็งแรงฟิตเปรี้ยกันทุกคน
ทำงานกันตั้งแต่เช้าอย่างค่ำจะออกอาการให้เห็น
ก็แค่มาขอยาแก้เจ็บคอนิดหน่อยเท่านั้นเอง
อยากรู้จริงเขามีวิธีรักษาสุขภาพกันยังไงนะ
เอ๊ะ หมวกสีสันฉูดฉาดหลายใบที่เห็นอยู่นี้
ที่แท้ก็ของนายสุพศไข่มุกอดีตตุลาการสารรัฐธรรมนูลคนนี้เอง
งานนี้ต้องให้ท่านสุพธเขาเป็นผู้นำแฟชั่นด้านหมวกกันไปเลย
ผมผมอีกอันปัญหาใหญ่คือผมมันบางผมมันบางเนี่ย มันรับไอ้ความเย็นความร้อนได้มาก
มันเป็นหวัดก็ใส่ให้อบอุ่นหน่อยหมอก็แนะนำนะแล้วผมก็ชอบอยู่ด้วย
ด้านประธานมีชัยเอง รอบนี้แม้จะป่าเข้าไป เจ็ดสิบเจ็ด แต่ยังแข็งแรงเหมือนเดิม
มาเพชรบุรีเที่ยวนี้จะมีพร็อพเพิ่มเติมก็แค่ไม้เท้าประจำตัวและหมวกใบเท่ที่เจ้าตัวเขาใส่อยู่ทุกวันนั่นแหละค่ะ
มีใบเดียว ใบเดียวต้องใส่ทุกวันนะไม่ได้ถือเคล็ดอะไรใช่ไหมอาจารย์ ไม่ได้ถือ มันจะได้ลมไม่เป่าหัว เช้ามัน น้ำมูกมันไหลเงี้ย อ๋อครับ แพ้อากาศ แต่ว่าอาจารย์แพ้อากาศ อืม บางที รู้เคล็ดลับ
การรักษาสุขภาพกันไปแล้ว เราลองไปสำรวจเทคนิคความจำของกรรมการคนอื่นๆกันบ้าง ว่าเขามีเครื่องช่วยทำงานกันแบบไหน
คนนี้เลยค่ะ เมื่อกฎหมายของกฤษฎีกา นายประกรณ์นินประพันธ์ เลขานุการกรทศิษย์เอกของอาจารย์มีชัย
โชว์หนังสือรัฐธรรมนูญสุดรักสุดหวงที่จะถือติดตัวอยู่ตลอด เพราะรวบรวมเนื้อหาตั้งแต่รัฐธรรมนูญฉบับแรกจนถึงฉบับปัจจุบัน
เจ้าตัวกระซิบมาว่าเก็บมาหลายปีแล้วมีประโยชน์สุด
ปิดท้ายกันที่ท่านโฆษกนรชิตสิงหเสนีกลายเป็นโฆษกหนึ่งเดียวของกรรมการชุดนี้ที่ถูกสื่อมวลชนซักถามข้อสงสัยในเนื้อหาที่ยกร่างอยู่รวมชั่วโมงทุบสถิติยืนหน้าโพเดียมนานที่สุดในบรรดาทีมโฆษก
คร่ำแคร่งเร่งยกร่างรัฐธรรมนูญจนใกล้จะได้เห็นชมหน้าร่างแรกในสิ้นเดือนนี้ ก็หวังว่าอนาคตจะได้เห็นคนไทยออกมาใช้สิทธิ์ลงประชามติรัฐธรรมนูญฉบับที่ ยี่สิบ ของประเทศกันอย่างสบายอกสบายใจนะคะ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน